เรื่องราวดีสไตล์บ้านของคนคูกันหน่อยดีกว่า

พี่เวียเรียกวิลลี่ ล่าสุดนี่แหละ
ชวนฝ่ายหญิงไปนั่งทานข้าวร่วมโต๊ะกันกับคุณพ่อวีระ

จ้าหนุ่มเวียเขาก็เขียนแคปชั่นเสิร์ฟความฟินให้แฟนคลับไว้บอกว่ากลุ่มคนคูคูคุณวิลลี่หรือว่าคุณวีระนะคะและและคุณสุกล
คุณบนคุณบิลลี่และคุณสุกลรวมกลุ่มกันรับประทานอาหารสุดคูลที่บ้านสวนสุดชิล
ตำส้มแกงหวายจ้าข้าวปุ้นน้ำยากระป่ากะทินะคะลาบปะตองผักอีตูและผักอีฮีนปอลอพ่อลูกกันคักๆจ้าดูจากด้านหลังโคตรคือเออโคตรคือเออภาษาอีสานก็คือมันใช่อะ
แล้วก็ยิ่งเพิ่มระดับความฟินให้กับแฟนคลับเข้าไปอีกค่ะเมื่อสาวเบลล่าเข้าไปคอมเมนต์ด้วยรูปอีโมจิหัวใจสีชมพู
แล้วก็รูปหัวเราะนะคะพร้อมกับบอกวิลลี่เวียระบอกทั้งสองท่านนะคะ ส่งหัวใจให้สองท่านเลย
ทำเอาเหล่าแฟนคลับก็เข้ามาแซวกันยกใหญ่ว่าเออพาว่าที่ลูกสะพ้ายไปไหว้คุณพ่อหรือจ๊ะ
รีบหน่อยนะคะไอเวียแฟนคลับเขารอฟังข่าวดีอยู่
ตอนแรกก็คิดว่าคุณพ่อพี่เวียเป็นฝรั่งชื่อวิลลี่
ใช่เพราะเมื่อวานเห็นเหมือนกันก็ซูมหน้าเอ๊ะไม่ใช่
ชื่อในวงการวิลลี่ชื่อจริงคือคุณวีระสวัสดีค่ะ